สวัสดีค่ะ อัปเดตข่าวบันเทิงกับขวัญเรือนขวัญขุนวง เริ่มกันที่นางเอกสาวพรีมรานิดาค่ะ
เธอคนนี้ขึ้นแท่นเป็นนางเอกสาวใจบุญไปซะแล้ว หลังจากที่มีภาพของเธอนั้นกำลังช่วยเหลือน้องแมวข้างถนน
งานนี้ก็ได้รับเสียงชื่นชมจากชาวเน็ตอย่างมากมายเลยค่ะ
ออกอาการปลื้มจนหน้าบานเลยทีเดียวนะคะสำหรับพรีมรณิดานักแสดงสาววิกพระรามสี่ค่ะ
หลังจากที่ชาวเน็ตนั้นนำภาพที่เธอช่วยเหลือน้องแมวที่โดนรถชนโพสต์ลงโซเชียล
ได้รับเสียงชื่นชมมากมายนะคะว่าเธอนั้นเป็นนางเอกน้ำใจงามช่วยเหลือสัตว์ข้างถนน
งานนี้ค่ะเจ้าตัวก็ได้เล่าถึงที่มาที่ไปของเรื่องราวดีๆนี้ว่าเกิดขึ้นนะคะที่กำลังเดินทางกลับบ้านค่ะ
แล้วก็เจอร่างของน้องแมวนอนอยู่กลางถนน ซึ่งเธอนั้นก็ได้ช่วยเหลือโดยพาไปส่งโรงพยาบาล
แต่สุดท้ายค่ะก็ช่วยชีวิตน้องแมวไว้ไม่ทันยอมรับเลยนะคะว่ารู้สึกเสียใจไม่น้อย
ส่วนเรื่องที่มีคนชื่นชมก็ดีใจค่ะ แต่ก็เชื่อว่าใครที่ได้เห็นน้องแมวในสภาพนั้น ก็คงต้องรีบช่วยเหลือเหมือนเธอแน่นอนค่ะ
จริงพิมก็ช่วยแบบไม่ได้คิดอะไรเลยค่ะคือไม่ได้คาดหวังว่าจะได้อะไรกลับมา
พอดีไปกินข้าวค่ะแล้วก็คือทางระหว่างกลับบ้านค่ะก็ได้เห็นน้องแมวอยู่บนถนนค่ะ
แล้วเหมือนแบบยังยังดิ้นอยู่เลยค่ะก็เลยรู้สึกว่าเราน่าจะช่วยชีวิตเขาไว้ทัน
แต่สุดท้ายเหมือนเหมือนพอไปถึงโรงพยาบาลแล้วได้ข่าวว่าแบบคุณหมอก็ออกมาบอกว่าไม่ทัน

ตอนนี้ขอให้มีความสุขอยู่บนสวรรค์
จริงพิมก็มั่นใจว่าใครที่เห็นน้องแมวในสภาพแบบนั้นที่ที่ยังอยู่บนถนนเรายังดิ้นอยู่เลย
ใครก็ต้องไปช่วยอยู่แล้วค่ะ
นอกจากนี้ค่ะเจ้าตัวยังได้เผยแพลนช่วงหยุดยาวเทศกาลปีใหม่
เตรียมชวนแก๊งเพื่อนสาวแล้วก็ผู้จัดการส่วนตัว

ชาร์จแบตให้ตัวเองนะคะที่ประเทศเกาหลี

ส่วนเรื่องสเตตัสหัวใจนางเอกสาวก็ปฏิเสธเลยค่ะ

ที่มีหนุ่มมารุมขายขนมจีบอย่างที่หลายคนนั้นคิด

เน้นโฟกัสเรื่องงานแล้วก็เรื่องเรียนเป็นหลักก่อนค่ะ
นี่เป็นทริปที่แบบวางแผนกันไว้นานมากเหมือนกันค่ะ
ก็ไปปีใหม่ค่ะ

กะว่าจะไปชาร์จแบตไปพักผ่อน
จริงเป็นอะไรที่เราวางแผนกันทุกปีอยู่แล้วค่ะ
เหมือนทุกปีจะต้องมีทริปที่เราจะต้องไปอยู่แล้ว

คนที่เข้ามาเขาก็เข้ามาเป็นเพื่อนกันหมด

ตอนนี้พิมกำลังแบบทำงาน
แล้วก็เหมือนอยู่ในช่วงเรียน
ที่ค่อนข้างแบบต้องซีเรียสนิดนึงค่ะ
เป็นธรรมดานะคะทำงานหนักค่ะ

งานนี้ได้ใจธาตุแมวไปเต็มๆเลยค่ะ